ที่ย่านพระรามเก้านะครับ
ก็ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานไปตรวจค้นที่นั่น

เพราะว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้ามนุษย์
ก็คือเอาเด็กหญิงเอาเด็กสาวมาค้ามนุษย์อยู่ที่นี่เนี่ย
แล้วก็ไปเป็นหัวหน้าเด็กเชียร์แขกอยู่

จนกระทั่งจับกลุ่มพวกเด็กเชียร์แขก

มีผู้ที่เป็นพนักงานสาวเป็นหญิงบริการอยู่ที่นั่น
ก็เอามาแยกว่าอายุถึงสิบแปดหรือว่าเกินสิบแปดอะไรพวกนี้ด้วย
อายุต่ำกว่าสิบแปดก็หลายคนมากนะคะ
แล้วก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านเยอะเลย
ครับไม่รวมกับเรื่องของบัญชีรับรองดูแล
เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างโดยเฉพาะตำรวจในท้องที่
ก็คือสอนอที่นั่นซึ่งก็ถูกย้ายไปบ้างแล้วนะครับ

วิตตีแสกหน้าต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะ

กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่เชิญตัวไป
ทีนี้เมื่อสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ต้องหาคนสำคัญที่ถูกแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีแล้วก็ถูกฝากขังที่ศาลไปแล้ว

คือนางสาวสะสิทรวิรเทพสุพร
โดนไปสิบสามข้อหาก็เหมือนกับบรรดาพวก
พนักงานแล้วก็เด็กเชียร์แขกหรือว่าปากบ
ค่ะแต่ว่าคนนี้เนี่ยมีชื่อเป็น

เป็นนอมินีเฉยหรือเปล่าไม่น่าจะเป็นเจ้าของตัวจริง
นี่ฮะคนนี้คือนางสาวสาธิธรวิรเทพสุพร

อมรินออนเซ็นซึ่งเป็นผู้ขอใบอนุญาต
แต่เธอใช่ตัวจริงหรือนี่คือคำถามนะครับ

และวันนี้ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ
สารอาญาได้อนุมัติหมายจับ
นายกัมพลวิรเทพสุพรอายุหกสิบเอ็ดปี
และนางนิพาวิรเทพสุพรหรือธีระตระกูลวัฒนา
อายุหกสิบแปดปีซึ่งเป็นภรรยา
ทั้งสองคนโดนทั้งสิ้นสิบสองข้อหานะครับ
ก็เป็นข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์

ทั้งนายสัทธาธรรมแจ้งฉายหรือว่าประกบกับพวก

ในข้อหาที่เกี่ยวข้องเหมือนกันนี่แหละนะครับ
จากการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนสนวังทองหลางตอนนี้

เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันกับ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะคะ
เราติดต่อคุณชูวิทย์สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์นะคะ

คืออย่างนี้ครับถ้าผมไม่ไปชี้แจงแถลงไขเนี่ย
ก็จะหาว่าผมเนี่ยปิดบังไม่ช่วยสังคม
ผมเนี่ยเป็นคนรู้เส้นสนคนในในวงการดี

ทีนี้ทนายกัมพลเนี่ยกับเมียเนี่ยรู้จัก
อ่าก็คือไม่ถลำตัวนะฮะไม่ไปทำธุรกิจอ่า
ครับได้ยินครับเชิญเลยครับ เราเนี่ยทำธุรกิจสีเทา

ทีนี้ถ้าเกิดคุณไปเอาเด็กสิบแปดเด็กสิบห้า
ทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นสีดำแล้ว ดังนั้น
กฎหมายฟอกเงินเนี่ยเขาก็ยึดเอาว่าถ้าเกิดคุณไปค้ามนุษย์ต่ำกว่าสิบแปดอย่างเงี้ยนะ
แล้วคุณรวยจนป่านี้แล้วคุณไปทำแบบนี้เนี่ย
และเอาเงินเนี่ยที่ฟอกไปเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปซื้อคือ
คือกัมพลเนี่ยไม่เหมือนกับโกลักษณ์
ทั้งที่โมเดลธุรกิจเนี่ยเหมือนกัน
คือค้าเด็กนะฮะค้ามนุษย์เหมือนกับนาตาลี
จำโอดีโกลักได้นะฮะนาตาลี
แต่กัมพลเนี่ยใช้รูปแบบธุรกิจสมัยใหม่
เห็นได้จากการประชุมมีคณะกรรมการ
มีฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีมีการแบ่งเป็นขบวนการ
ชื่อต่างเหล่านี้เป็นชื่อสถานบริการ

ทีนี้ถ้าเป็นแบบโกลักษณ์คงจะซื้อที่ซื้อบ้าน
เป็นโกธรรมดาแต่กัมพลนั้นมันขยาย

ซึ่งถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยอันตรายกว่าเยอะถูกไหมครับ
อันตรายกว่าตรงที่ว่าสามารถที่จะฟอกขาวได้
คนไม่รู้ ขอแทรกนิดเดียว
คุณชูวิทย์ให้ข้อมูลอะไรกับเจ้าหน้าที่บ้างคะ
แล้วหมายจับที่ออกมาเนี่ยเป็นเพราะคุณชูวิทย์ให้ข้อมูลหรือเปล่า
คือถ้าผมไม่ให้เนี่ยก็คงจะได้ลำบาก
นะฮะเพราะว่าเขามีอิทธิพลนะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านศรีวราและทีมงานเนี่ย
อาจจะทำงานอย่างเต็มที่สมบุกสมบัน
แต่ว่าดีที่ว่าผมเนี่ย
เรื่องเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
เมืองไทยเนี่ยยังมีพระคุ้มครองคนไม่ดีอย่างเงี้ย
มันก็ต้องเข้าตัวเข้าตัวตรงไหนครับ

ผมมีหลักฐานมีข้อมูล
มีว่าใครสั่งการใครทำงาน
แล้วก็ส่งให้สารออกหมายจับได้ครับ
ลายเซ็นอยู่เลย ยังมีลายเซ็นอยู่เลย นะฮะ ขายให้กัมพลนะฮะ โคปาก็ของผมผมก็ขายให้กัมพล ครับ ครับ
กัมพลก็เหมือนกันนะครับใช้วิธีการแบบเดียวกัน
แต่กัมพลลึกซึ้งกว่าอ่าลึกซึ้งกว่าตรงไหนฮะ
ลึกซึ้งกว่าตรงที่โอ้โหเอาเงินเข้าไปฟอกในตลาดหลักทรัพย์เลย
ครับทีนี้พยานหลักฐานที่นำไปสู่การที่สารออกหมายจับในวันนี้เนี่ย
คุณชูวิทย์เชื่อว่าจะสามารถเอาผิดกับนายกัมพลได้ไหมฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นคนที่สูงสุดในฝ่ายของเจ้าของกิจการหรือยัง

คืออย่างนี้หลังเนี่ยกัมพลเนี่ยเอาเงินไปร่วมลงทุนกับใครนี่ผมไม่ทราบครับ
แต่ถ้าในธุรกิจเนี่ยคือมูลฐานค้ามนุษย์เนี่ยมันเป็นการมูลฐานดึงนะ ของการฟอกเงิน
ดังนั้นถ้านายกัมพลเนี่ยไปซื้อกิจการอื่นแล้วไปร่วมกับคนอื่น
แล้วไปได้กิจการเพิ่มอีกไอ้นั่นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฟอกเงิน
อืมค่ะคุณชูวิทย์รู้ถึงขั้นว่านายกัมพลเขาอยู่ไหนไหมตอนนี้ค่ะ

ก็คงต้องคือถ้าอยู่ก็ดีกว่าครับสู้ดีกว่าสิบสามข้อหา
ก็ไม่หนักหนาอะไรครับแค่ร้อยปี

แต่ก่อนเขามีฉายากัมพลคับฟ้า
ตอนนี้ก็ต้องเป็นกัมพลครับคุกครับคุกแล้วครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์เยอะเลยว่า

คุณชุวิตกลัวไหมไปให้ข้อมูลแบบนี้
คือถ้าผมกลัวก็ไม่ทำนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย

ผมก็พูดมาหมดผมก็อยู่ดีมีสุขนะครับ
จนกระทั่งผมได้มาอยู่ไทยรัฐเนี่ย
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าผมเนี่ยเป็นคนพูดโอ้อวด
แต่เรื่อง ที่ผมรู้เนี่ยผมพูด ค่ะ
ถ้าผมรู้แล้วผมไม่พูดเนี่ย

ผมคงจะไปควรจะไปเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน

ผมทำเต็มที่แล้วก็ทำเท่าที่ผมทำได้

ผมไม่ได้โกรธแค้นอะไรกับคุณกัมพล
แต่ผมทำเพราะว่าผมรู้เรื่องนี้นะฮะ

เพราะว่าผมขายแล้วไม่ใช่ว่าผมยังไปติดตามดู
ไปเครื่องแค้นไป อะไรผมไม่ได้สนใจฮะ
คุณชูวิทย์เสียดายคือเวลาเราน้อย
เอาเป็นว่าอีกข้อเดียวสั้นนะ

อันนี้คือในส่วนของผู้ประกอบการ

เจ้าหน้าที่นะมันเป็นเรื่องยาก

ถ้าร้านเขียนไว้เฉยว่าคนนั้นคนนี้
ผู้กำกับรองสารวัตรจะไปเอาเขาได้ยังไง

มันไม่มีลายเซ็นนะสมัยผมมีลายเซ็น

ผมขอทวนให้ท่านผู้ชมอีกทีนะครับ
มันเป็นเรื่องที่จะลาม
ไปถึงการอายัดทรัพย์ในส่วนอื่น

ชัดเจนค่ะคุณชูวิทย์ขอบคุณคุณชูวิทย์นะคะ ขอบคุณ

เดี๋ยวพบกับคุณชูวิทย์ได้ต่อในช่วงชูวิตตีแสกหน้านะคะ